ช่วงของภัยแรงแบบนี้อย่างที่บอกไปแม้จะแรงน้ำแต่ไม่เคยแรงน้ำใจ
เพราะว่าไปดูพี่ชาวนาในจังหวัดอุตราดิษฐ์ท่านหนึ่งนะครับ
บอกว่าแบ่งปันน้ำดิบในบ่อพื้นที่นาของตัวเอง
ให้ชาวนาเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
ให้สามารถที่จะมาตักน้ำตรงนี้ได้เลย
เพราะเห็นว่าพื้นนาของเพื่อนบ้านก็แรงเหมือนกันนะฮะ
จะเอาน้ำจากไหนมาเลยมาเอาน้ำจากพื้นที่ของตัวเองได้นะครับ
ของแม่ของคุณสำเริงพรมโต
ซึ่งเสียสละที่นาให้ชาวบ้านหมู่เจ็ดตำบลปากคายอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตราดิษฐ์

โดยชาวบ้านก็ช่วยกันออกค่าใช้จ่ายในการขุด
เพื่อจะได้แหล่งน้ำดิบไปทำน้ำปลาปลาหมู่บ้านให้คุณ
ประชากรได้อีกหกร้อยคนในชุมชน
ใช้เวลาขุดไม่นานแล้วก็ไม่ลึกมาก

เพราะว่าพบตาน้ำ
ตาน้ำก็คือเป็นจุดที่น้ำอยู่ใต้ดิน

ลงไปอีกก็เจอน้ำไหลออกมาแบบนี้

ก่อนหน้านี้นายสำเริงแล้วก็ภรรยา
ซึ่งมีบ่อน้ำดิบที่ใสสะอาดอยู่แล้ว
ได้ตกลงกันว่าปีนี้ถ้าเกิดภัยแรงอย่างหนัก
จึงเปิดบ่อน้ำให้กับชาวบ้านใช้ในช่วงฤดูแรงได้ฟรีเลยนะคุณ
ในพื้นที่นาตัวเองบอกมาเลย
พี่น้องชาวนามาเลยมาที่นาฉันได้มาเอาน้ำไปนะครับ
โดยทางด้านขององค์การบริหารส่วนตำบลป่าคายเนี่ย
ก็นำมอเตอร์สูบน้ำขึ้นมาจากบ่อ

ให้ชาวบ้านนำภาชนะบรรทุกรถไปรับน้ำ
แล้วก็เซ็นชื่อใบขอรับน้ำที่จัดไว้ข้างบ่อทุกครั้ง

อกจากนี้รถดับเพลิงก็มาเติมน้ำจากบ่อนี้ด้วยคุณ
เอาไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านหมู่อื่นนี่คุณ
หมู่สามหมู่เจ็ดได้วันละประมาณสิบเที่ยวเลยนะ

แต่ละวันบ่อน้ำนี้จะจ่ายน้ำไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น ลิตร
แม่ของคุณสำเริงก็เลยบริจาคที่ดิน

เพื่อเป็นแหล่งน้ำดิบในการผลิตน้ำปลาปลาให้กับชาวบ้าน
แล้วก็มั่นใจว่าจะมีน้ำใช้เพียงพอตลอดฤดูการนี้แน่นอน
แสดงว่าใต้พื้นดินของผืนนาแห่งนี้อุดมสมบูรณ์
แต่เขาก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้เก็บไว้ใช้คนเดียวไง
ใจดีจริงนะคะคุณสำเริงพรมโต